คุณผู้ชมคะจากกรณีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นช่วงแปดโมงเช้าสิบสองพฤษภาคมนะคะบนทางด่วนมีรถกระบะคันหนึ่งค่ะขับพุ่งไปชนรถจักรยานยนต์ของเจ้าหน้าที่ที่เขากำลังปฏิบัติหน้าที่ดูแลเรื่องของการจราจรอยู่มีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้จังหวะชนเต็มเต็มแบบนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขากระเด็นเลยนะคะกระเด็นไปไกล
ผ่านมือถืออยู่อะค่ะ ร้อยตำรวจตรีบุญเยี่ยมพิมพบุตรรองสารวัตรจราจรงานศูนย์ควบคุมจราจรด่วนสองกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจจราจร ครับ
ท่านนี้แหละค่ะถูกชนแล้วตัวเนี่ยกระเด็นไปกระแทกพื้นรถจักรยานยนต์ก็กระเด็นไปหลายเมตรนะคะ
อันนี้คือบนทางด่วนสองช่วงทางลงทางด่วนยมราชต่างระดับพญาไทบางโคล่ด้านขาออกแปดโมงเช้าสิบสองพฤษภาคม
หลังเกิดเหตุร้อยตำรวจรีบุญเยี่ยมบาดเจ็บสาหัสค่ะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตำรวจ
อาการก็คือกระโหลกศีรษะร้าว กระดูกสันหลังร้าว กระดูกสะโพกขวาหัก กระดูกข้อเท้าขวาแตก ขาขวาท่อนล่างเนี่ยหักสองจุดเลยนะคะ
หนักเลยอะต้องผ่าตัดด่วนแต่ว่าล่าสุดอาการปลอดภัยแล้ว
จากการตรวจสอบก่อนเกิดเหตุร้อยตำรวจรีบุญเยี่ยมเขาขี่รถจักรยานยนต์ไปปฏิบัติหน้าที่นะคะ
ความพร้อมอำนวยความสะดวกเรื่องของการจราจรบนทางด่วน
แล้วก็จอดรถอยู่บนเส้นกล้างปลาซึ่งเป็นจุดปลอดภัย
แต่รถกระบะคันนี้รถสีขาวคันนี้ขับมาเร็ว
แล้วก็วิ่งคล่อมทับเส้นกล้างปลาค่ะ
พุ่งไปชนท้ายรถจักรยานยนต์ของร้อยตำรวจรีบุญเยี่ยม

ทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามความคืบหน้าเรื่องนี้
ตำรวจจราจรนะคะท่านก็บอกว่าหลังเกิดเหตุ
ตำรวจก็ควบคุมตัวคนขับรถกระบะเป็นผู้ชายอายุยี่สิบเก้า
ขึ้นทางด่วนมาจากศรีสมานจะไปลงทางด่วนถนนจันทร์
ตอนขับรถใช้โทรศัพท์มือถือดูแผนที่มาตลอดทาง
มาถึงจุดนี้ก้มหน้าดูมือถือไม่ทันเห็นตำรวจเงยหน้าขึ้นมาปุ๊บเบรกไม่ทันแล้ว
ก็พุ่งชนไปเต็มเต็มก็แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตราย
ข้อหาใช้โทรศัพท์มือถือขณะขับรถจากการตรวจสอบไม่มีสารเสพติดหรือแอลกอฮอล์ในร่างกายคนขับรถกระบะนะคะ
ก็ทีมข่าวของเรายังไปที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับไปคุยกับร้อยตำรวจรีบุญเยี่ยมผู้บาดเจ็บนะครับ
ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะฮะ ซึ่งก็ได้เล่าเหตุการณ์วันเกิดเหตุให้กับเราฟังนะครับ
สภาพจราจรทั้งหน่อยค่อยลงไปพอผมก็เลยจอดตรงข้างป่าครับ
มาใส่ตรงก้างปลา แล้วก็กำลังจะลงมาแหละครับกำลังจะขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากก้างปลาลงลง
แต่ว่าใครที่เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดก็ต้องบอกว่าโอ้โห
ใช่ไหมค่ะถูกชนขนาดนั้นเนี่ยคือแน่นอนแล้วว่าสาหัสหนักนะครับ
แต่ว่ารอดมาได้จนถึงขนาดนี้คุยกับเราได้เนี่ยก็ถือว่าปฏิหารนะฮะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยถามท่านร้อยตำรวจรีบุญเยี่ยมนะครับว่า
เออพี่ห้อยพระอะไรฮะเนี่ย คือดวงแข็งมากนะครับ
ร้อยตำรวจรีบุญเยี่ยมบอกกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าไม่ได้ห้อยพระเลยนะฮะ
มีสิ่งที่ยึดเหนียวจิตใจตลอดการปฏิบัติหน้าที่ก็คือ
หมวกหม้อตาลที่มีตราแผ่นดินประดับไว้บนหมวก
ซึ่งจะเก็บติดตัวไว้ตลอดเวลาแล้วก็ห่วงมากนะครับ
ซึ่ง หลังจากที่รู้สึกตัวขึ้นมานะครับสิ่งแรกที่ยังถามหาก็คือหมวกใบนี้ฮะ
นี่ครับหมวกที่ต้องสวมใส่เวลาปฏิบัติหน้าที่
ได้ข่าวว่าไม่ได้ห้อยพระด้วยจริงไหมครับ ครับผมไม่ได้ห้อยพระครับ ก็

จะมีหมวกหม้อตาลอยู่ในกล่องตลอดนะครับ

ยึดเหนี่ยวเป็นที่พึ่งทางใจตลอดนะครับ
เพราะว่าผม พอที่จะรู้ว่าเป็น
หมวกที่พระราชทานมานะครับ
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมก็ยึดถือมาตลอดนะครับ
พอ ผมได้สติขึ้นมาอยู่บนรถ กู้ชีพแล้ว

นึกถึงทีแรกเลยนึกถึงเฮ้ย
แล้วหมวกหมวกจะไปไหนหมวกคือห่วงหมวก
คือนึกถึงหมวกเลยที่แรกเลยครับ
นึกถึงหมวงหม้อตาเลยทีแรกเพราะว่า
หมวกใบนี้ผมก็ติดรถตลอดนะครับ
ผู้บังคับบัญชาบอกร้อยตำรวจรีบุญเยี่ยมเป็น
ตำรวจน้ำดีปฏิบัติหน้าที่ด้วยความขยันขันแข็งนะคะ
ปฏิบัติหน้าที่บนทางด่วนสองมา ยี่สิบหก ปีแล้วอะ